ไม่เป็นไรคุณผู้ชมวังนาคินปิดที่อื่น
เราพาไปหลายที่มันต้องปังมันต้องโดนสักที่
พร้อมแล้วหรือยังปากกากระดาษน้ำหมึก
ให้พร้อมนะคะสติด้วยเตรียมจดตัวเลขค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพาไปหลายที่มันต้องปังสักที่นะ
พาไปเป่าคาถาหาเลขรวยกันค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าฮือหามากไปหวานแหจะไปหาปลาซะหน่อย
ปรากฏว่ามันดึงไม่ขึ้นถามว่ามันติดอะไรอะอะไร
ต้นตะเคียนต้นใหญ่มากถึงมากที่สุดต้นนี้ค่ะ
อายุสักประมาณสองร้อยปีแล้วนะ
ชาวบ้านบอกว่าไหนไปส่องดูซิ
สิ่งที่ไปด้วยติดไม้ติดมือนั่นนะคะ
ดอกไม้เอาไปไหว้ขอพรกัน
ขาดไม่ได้คือแป้งค่ะแป้ง
ไปโรยแล้วก็ถูนั่นน่ะคุณเห็นไหม

นี่ไง ถูถูไถไถไถและถูถูค่ะ
ถูไปถูมาเจ็บมือไม่ใช่

เขาบอกว่าเห็นจังสองตาสามตาสี่ตาเลยนะ

ทุกคนบอกว่าเอ้าจดจดใส่กระดาษเลยค่ะ
หวังไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอันนั้นจดแบบนี้แหละค่ะ
ทีนี้เราไปสามไปถามคุณสนัยศรีสนมากอายุห้าสิบปี
เล่าบอกว่าตัวแกเองเนี่ยไปชวนเพื่อนบ้านรวมสามคน
ไปหาปลาที่คลองวังโป่งซับเปิบพอไปถึงทำการหวานเลยค่ะ
หวานแหหวานแหลงไปครั้งแรกเฮ้ยมันดึงขึ้นไม่ได้
มันดึงขึ้นไม่ได้มันเป็นอะไรมันมีศัยศาสตร์หรือเปล่า
ปรากฏว่าแหไม่ติดอะไรไม่รู้ค่ะงมลงไปดู
พบว่าแหไปติดขอนไม้ขอนไม้ที่ว่าคือต้นตะเคียนนะคะ
ขนาดใหญ่ก็เลยชวนเพื่อนบ้านเนี่ย
กลับไปเอารถไถหมายเลขทะเบียนเก้า
มาดึงต้นตะเคียนค่ะดึงต้นตะเคียนเสร็จปุ๊บ
คุณผู้ชมค่ะต้นตะเคียนก็ต้องมีการวัดความยาวถูกไหมคะ
วัดความยาวได้กว่ายี่สิบสี่ศอกหรือประมาณสิบสองเมตร
เส้นผ่าศูนย์กลางแปดสิบเมตรค่ะ
ชาวบ้านเนินตะขบหมู่สี่ตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็ได้ยินแบบนี้แหกันมาเลยค่ะเยอะเลยทีเดียวนะคะ

คุณสนัยบอกว่าสร้างความประหลาดใจแก่ตนเป็นอย่างมาก
เนื่องจากหน้าแรงที่ผ่านมามาสูบน้ำตรงนี้
จนแห้งขอดก็ไม่พบขอนตะเคียนหรือขอนไม้ขนาดใหญ่มาก่อน
แต่มาปีนี้เหตุฉะไหนเล่าทำไมทำไมต้นตะเคียนมาโผล่ได้ยังไง

ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ค่ะ